พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ
มีรถบรรทุกสิบแปดล้อบรรทุกปุ๋ยมาเต็มคันรถนะฮะบนถนนมิตรภาพ
ไปถึงจุดหนึ่งข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่แล้ว
รถเขาชะลออยู่แล้วรถคันนี้มากำลังจะเบรก
เบรกแตกครับเบรกไม่ได้ทีนี้พุ่งชนรถข้างหน้าสิบแปดคันรวด
ยับเยินกันไปหมดอย่างสภาพที่คุณผู้ชมเห็น
รถตู้รถเก๋งระเนละนาดไปหมดเลยนะฮะ
อันนี้คือบนถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชศรีมา
ที่อำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ตำรวจกับกู้ภัยต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมดูสิครับ
รถยนต์เอ่ยรถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์รถพ่วง เต็มไปหมดเลย

ต้นเหตุมันเกิดจากรถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกปุ๋ยเต็มคัน
นะฮะแล้วก็ชนเข้าไปสภาพรถนั้นโดนเหมือนเหมือนโดนแหวกนะฮะ
ตกอยู่ข้างทางซ้ายขวาก็มีเบ็ดเสร็จนับไปนับมาก็อย่างที่บอกสิบแปดคัน
กลางถนนมีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกปุ๋ยอยู่
ลักษณะที่ขวางปิดเส้นทางทั้งหมด
รถทุกชนิดไม่สามารถจะผ่านได้
โอ้โหการจราจรเป็นอมภาษณ์อยู่หลายชั่วโมงครับ

แต่ว่าคนเจ็บก็หกคนแล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่ผู้ใช้รถที่ถูกรถพ่วงชนเนี่ยบอกว่า
คือพอเกิดเหตุการณ์ก็มาลุมต่อว่าคนขับรถพ่วงอะค่ะนะฮะ
แล้วคนขับรถพ่วงเองก็เขาบอกว่า
คือเหมือนเป็นการต่อว่าคนขับรถพ่วงว่า

มันจะได้ไม่ชนใครทำไมมาชนคนอื่นเขาแบบนี้
ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ใหญ่โตบานปลายขนาดนี้อะไรแบบนี้

ซึ่งคนขับรถพ่วงเองก็พยายามบอกว่า
ก็เบรกมันแตกผมบังคับรถไม่ได้
แล้วก็เถียงกันอยู่นะหลายชั่วโมงเหมือนกัน

เพราะว่าไม่งั้นมันคงจะมีการอาจจะทำร้ายกัน
เดี๋ยวมันจะรุนแรงบานปลายไปมากกว่านี้นะฮะ

ขณะที่เขาขับรถมาบรรทุกปุ๋ยมามันหนักสามสิบสองตัน
ใช้ความเร็วปกติไม่ได้ขับเร็วเลย
แต่พอมาถึงตรงนี้แบบเฮ้ยทำไมเบรกไม่ค่อยอยู่
พยายามค่อยประคับประคองรถมาช้า

รถข้างหน้ามันติดเพราะว่ามันมีการเหตุการณ์

มันบวกกันมาแล้วสามสิบสองตัน

พยายามเบรกแล้วมันเบรกไม่อยู่จริงครับ
ไปชนรถข้างหน้าเขาเห็นแล้วมีรถจอดอยู่

เขาก็ลงมารอตำรวจไม่ได้หนีไปไหน

ตำรวจก็เลยต้องให้เจ้าของรถทั้งหมดทั้งมวลสิบแปดคัน
ไปแจ้งความที่โรงพักเพื่อเอาผิด
แล้วคนขับรถพ่วงเนี่ยต้องชดใช้ทั้งหมดเลยอะคุณ โอ้โห

ไม่รู้ว่าเจ้าของบริษัทเจ้าของรถ
น่าจะมาร่วมรับผิดชอบด้วยเนาะ ค่ะ